นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพง
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับดีเจนุ้ยและเสนาหอย
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ เพลงขวัญ สุกัญญาวงปัญญาดี อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักแสดงอิสระค่ะ

นิสัยส่วนตัวนะคะก็คือเป็นคนแบบลุยๆค่ะแล้วก็ชอบทำอะไรคนเดียว
ไปไหนมาไหนนี่คือไม่มี plan เลยค่ะแบบตอนนี้เราอยากกินกาแฟเราก็ต้องได้กินกาแฟ
เราอยากไปเที่ยวเราก็ต้องได้ไปเที่ยวฉันอยากไปฉันต้องได้ไป
สเปคที่เพลงชอบนะคะ ต้องทำอาหารเป็นค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานของอร่อย
กินได้เกือบจะทุกอย่างเลยถ้าพูดถึงทานประจำก็เป็นอาหารอีสานดีกว่า
ก็คือส้มตำค่ะชอบกินส้มตำ
จริงๆอะเป็นคนเชื่อเรื่องดวงมากค่ะ ก็คือดูทุกอย่างเลย
หมายเลขโทรศัพท์ เลขบ้านที่ที่อยู่ ดูแม้กระทั่งว่าก้าวขาเวลาไหนออกจากบ้าน
บางวันถ้าเวลาวันที่เราจะออกบ้านแบบถือเคสที่จะไปทำอะไรที่เป็นเรื่องดีๆอะค่ะ
เป็นคนใจร้อนไม่ชอบรอ แต่ถ้าอยากมาขอก็ถามคุณพ่อดูสิคะ
สาวโสดของเราวันนี้แนะนำตัวก่อนเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เพลงขวัญ นางสาวสุกัญญาวงศ์ปัญญาดีค่ะ
อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ถ้าเธอไม่มีใครแนะนำให้มีเรานะคะ
รัก ครับผม เลิกกับแฟนคนล่าสุด
เพราะอะไร เพราะว่าระยะทางมันห่างกันค่ะ ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า ต่างคนต่างฝ่ายแบบเฟด
อกมา แล้วก็แบบขอให้แบบเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วผ่านไปอีก สอง วันเขาก็
คบกับอีกคนหนึ่งเลย โอ้ เสียใจว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นคุณก็คงจะต้องมีสเปคของผู้ชายที่คุณชอบชอบผู้ชายแบบไหนเอาอย่าง
บอกมาบอกพี่มาเลยพี่จัดมาแจ่มๆทุกอย่าง
ผู้ชายพี่เตรียมมายิ้มหวานทุกคน ไม่ชอบผู้ชายแบบไหน ไม่ชอบ

แบบมีรอยสัก รอยสักถ้าเล็กๆได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ถ้าถ้าเป็นสักแบบน่ารักน่ารักแบบอุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ย แมนได้ไหม ไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่แอบเบลขนาดนั้น ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
ผู้ชายสูงชะลูดทั้งสี่ที่ผมเตรียมไว้ให้คุณ อยู่นี่แล้วพบกับหนุ่มโสดทั้งสี่

For me now, just give me something. I can't taste it with your lips on mine that you don't love me like you did that night. I'm so nervous that you'll never feel the same and you'll never find a place in my arms. ขอถามได้ไหมฮะ ร้อยแปดสิบห้า ขอถามเกี่ยวกับเรื่องร้อย ครับผม
ก่อนเดินเข้าสตูสะดุดเส้นเตี้ยเลย
มารู้จักกับหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนก่อนเลยครับ

ปอกันเชนไขม่านอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ อาชีพนักแสดงอิสระครับ
ธนาคารมีไว้ฝากตังค์แต่ตอนนี้ถูกใจจังฝากใจไว้ที่คุณได้ไหมครับ
อืม

อาจจะเพราะว่าดูสุภาพและก็เรียบร้อยครับ
แต่จริงๆผมไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นนะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งผมเป็นคนที่ชอบทำงานครับ
ถ้างานมาพร้อมกับแฟนผมขอเลือกงาน
ส่วนแฟนเดี๋ยวผมไปง้อทีหลังแล้วกันนะครับ
ปอบอกว่าเป็นคนที่ชอบสายคาเฟ่
ถ้าไปกับเพื่อนๆก็คือเกือบทุกอาทิตย์ครับ
ที่ประจำก็คือสยามอะครับไปทุกร้านแล้วครับ

ชอบคาเฟ่มากพระรามเก้า
พระรามเก้าเคยไปยัง ไม่ใช่ คนละคาเฟ่

เฮ้ยบอยปกรณ์ไม่ว่างเหรอ

ที่คนเป็นแฟนคุณต้องเข้าใจคือเรื่องอะไรครับ
คือไม่ไม่ชอบเข้าห้องน้ำที่สกปรกอะครับ

ก็คือจะเลือกปั๊มที่ที่เรารู้ว่ามันสะอาดจริงๆครับ
ถ้าโถสกปรกก็ยืนยืนยืนได้

ถ้าโถฉี่แล้วยืนถ้ามันสกปรกแล้วยืนไกล
อยากรู้ศักยภาพของคุณ คุณยืนได้ไกลขนาดไหนฮะ
คุณปอ เฟสหนึ่งได้ครับ
คุณกำลังบอกว่าแรงดันน้ำคุณสูงมาก
ผมขอถามเพิ่มเติม ถ้าสมมติเข้าไปในปั๊มเนี่ยเป็นเป็น ชักโครกเออนั่งยองๆ ครับ นั่งยองๆอะเหรอ
คุณนั่งได้ไหมฮะ อ่าไม่นั่งครับไม่ไม่ออกครับ
ไม่ออกไปถึงว่าประตูไม่ออกนะฮะ

ไปหนุ่มโสดคนที่สองของเราเชิญแนะนำตัวครับ

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่วิศวะแบร์
วิศวกรรม วิศวกรรม

ริง ว่างๆผมเป็นคนชอบฟังเพลงครับ

แต่ขออย่างเดียวอย่ามาบังคับผมก็พอครับ

คุณมีอะไรอยากจะบอกสาวโสดของเราครับ
นอกจากชอบนอนแล้วเนี่ยก็มีคุณเนี่ยแหละครับที่ผมชอบ

อันนี้บอกเล่าหรือยังไง
หนูพูดลอยๆอยากจะพูดอะไรก็พูด

ชอบนอนคือนอนเยอะที่สุดขนาดไหน
ก็เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงอะครับ เอ
ทันเดอร์คุณต้องบอกแล้วว่า
คุณมีความโดดเด่นเหนือกว่าผู้ชายอีกสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้

ก็แบบว่าห่วงห่วงห่วงห่วงเธอน่ะรู้ไหม
ห่วงห่วงห่วงห่วงเธอน่ะรู้เปล่า
ห่วงห่วงห่วงห่วงเธอยิ่งกว่าใคร
มันเป็นอะไรที่ตีต่อใจและเธอเองคงไม่รู้ตัว

ดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย

มาพบกับหนุ่มโสดคนที่สามเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมกายครับผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ

อันนี้โตแล้วเหรอคะ คุณวิลลี่ฮะ ตอนแรกผมก็ดูแล้วชอบชอบ ผมรู้เลยเขาไม่ใช่คนดี เขาไม่ใช่คนดีนะนุ้ย สวัสดีครับ

ครับ ผมมาเป็นคนที่รู้เรื่องรองเท้าด
มากรองเท้าในร้านผมเนี่ย

เพราะว่าผมเป็นพนักงานที่นี่
ผมมีหนึ่งกีฬาครับที่ผมชอบมาก ๆ เลย

สีเสื้อมงคลวันไหนใส่สีไหนผมรู้หมด
ถ้าคุณไม่รู้ว่าต้องใส่เสื้อสีอะไร

ไม่โอ้ยมันนี้มันเป็นแค่กราฟิก

เกินกว่าผู้ชายที่เหลืออยู่ที่ยืนอยู่ข้างๆ

คือจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณกับเพลงขวัญเกิดเป็นแฟนกัน อ่า

ที่สี่แนะนำตัวเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่อฟอร์ดครับ

สวัสดีครับ ผมฟอร์ดครับ เป็นบาริสต้าครับผม
ก็เริ่มมาจากความชอบ ชอบจนทำให้เราพัฒนามาเป็นความรู้
ซึ่งเราสามารถแยกเมล็ดกาแฟประเภท แล้วก็ process ต่างๆ ได้
อีกเรื่องครับผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวครับผม

สำหรับเรื่องแฟนครับ ผมเป็นคนที่ชอบแกล้งแฟนครับ
รู้สึกว่าโดนด่าโดนว่าสบายใจดีชอบครับ
แต่ก็ชอบให้แฟนอ้อนนะครับ ผมว่ามันน่ารักดีครับ
เคยเลิกกับแฟนเพราะเป็นคนกลัวความสูงคืออะไรครับ
ขึ้นเครื่องไหวไหมขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องพอได้ครับ
แต่ถ้าแบบอย่างลิฟต์แก้วครับ ผมเพิ่งขึ้นได้ตอนประมาณอายุ

ไปก็คือแบบสั่นเลย ไม่ได้เลย ไม่มอง
วันนั้นนะครับจะเป็นวันที่รวมตัวเพื่อนแล้วไปเที่ยวด้วยกัน

พอไปถึงตัว Giant Drop อะครับ

เธอรักเขาไหมถ้ารักเขานะ เล่นใจแอนดรอปด้วยกันรักมากเปล่า
ผมก็เลยตอบไปตรงๆเลยว่า

คือความสูงไงบางคนก็รับไม่ได้จริงๆ

แต่ละคนมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไป
บางคนอาจจะเป็นเพลงขวัญอาจจะไม่ได้ชอบเขาในรอยสักรอยสัก
แต่เขาก็มีชูความโดดเด่นของเขาออกมา
เพราะฉะนั้นวันนี้ในรอบแนะนำตัวถือว่าทำได้ดีทุกทุกคน

สิ่งที่เราอยากรู้กันก็คือหนุ่มโสดเหล่านี้
ดวงชะตาของเขาเป็นแบบไหนบ้าง

ว่าจะดูเรื่องราวชีวิตของใครก่อน คุณปอก่อนเลยครับมา คุณ ปอ ปอค่ะ คุณ ปอคุณปอมือเนี่ย ผู้หญิงช่วยเหลือเขา แม่ยายย่า
แต่ปอเนี่ยได้คู่มีตำหนิ

รถ

ตำแหน่งเนี่ยแต่งงานเร็วแล้วไม่ค่อยดี

เขาได้แฟนดีแฟนเขาชื่ออะไรเพลงขวัญป่ะ

ไม่นะมันมีคนในนี้ชื่อเพลงขวัญ
อย่าบอกนะว่าเขาอาจจะได้แฟนชื่อเพลงขวัญอะ

ลายมืออะไรขึ้นเป็นเพลงร็อก
สังเกตดูเส้นอาทิตย์ในมือขวาเข้าใจไหม

แสดงว่าบั้นปลายชีวิตเขาคนนี้มีตังค์

ตำแหน่งมือตำแหน่งรูปมือดีมาก

โอเค คนต่อไปดูใครครับ ดีว่าดี

เส้นใจนี่ค่อยขึ้นเนินพระรหัสอยู่เนี่ย

คู่ได้พี่หญิงสูงขาว

เมื่อกี้เพลงล็อกแล้วนะ
อันนี้เพลงขวัญยังไม่มานี่เป็นเพลงแจ๊ส

เป็นคนเยอะอีโก้เขาสูงมาก
แต่ว่าไอ้ตัวพุทธเส้นพุทธออกจากเส้นชีวิตเนี่ย

ขอโทษนะ พอเมื่อกี้พูดถึงน้องฟอร์ดนะ

หนูไม่มีตำหนิ เออ ขอเลยฮะตรงเนี้ยเออ

เอาล่ะคนต่อไปครับใครครับ

วิ่งมาชิดเนี่ย มีชื่อเสียง
สัญญาณเขาพออายุเขามากๆ

แต่เนินจันทร์เนี่ยไอ้เนินจันทร์เนี่ยเขาอิ่มเนี่ยนะ
แสดงว่าเขาทำงานเกี่ยวกับประชาชนเนี่ยจะดีมาก
นั่นนวลจันทร์ โอ้ยอันเนี้ย

เห็นมันมาคมมากพี่ต้องรีบตบเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ รีบ ตบซะ เดี๋ยวจะไม่ ได้ รีบฮุบ

นี่ สักไม่ไม่ก็อะไรนี่สัก

มีแค่นี้มึงประกอบพวกพี่ตรงนี้

เดี๋ยวแม่รู้ เดี๋ยวแม่รู้

ท้ายแล้วเขาทำงานเกี่ยวกับประชาชนจะดีมาก ดีมาก

เราไปดูของ Thunder กันเลยดีกว่าครับ ทันเดอร์มือเหลืองๆงี้นะทายไปก่อนเลย เม็ด
ขาวเยอะกับเม็ดเลือดแดงเนี่ยความหมายเจ้าชะตาเป็นพาหะ

ทาลัสซีเมียหนึ่งในสี่

เขาไม่ยอม เขาไม่ยอม

เพราะว่าเส้นใจของเขาเนี่ยเป็นลูกโซ่
มันพันเป็นโซ่มีปัญหาเรื่องความรัก
ความรู้สึกเขาเร็วมาก เซนซิทีฟมามือขวา เขาไปดีกลางคน
เขามีเสาถึงสองเส้น เส้นวาสนาเส้นหนึ่งอีกเส้น

เส้นหมี่เขาก็ได้นะถ้าลวกน้ำร้อนดีๆนะ จะได้ไม่เครียด โอเค

ตอนนี้ถึงเวลาที่ผู้ชายหนึ่งคนต้องอกหักไปก่อนเลย

ดอกกุหลาบกับคอเขาอาจจะอยู่ใกล้ๆกัน

พร้อมแล้วเชิญตัดดอกกุหลาบ
โปรดติดตามตอนต่อไป
มุกก็ดีนะคะยิงระเนระนาดดีเนี่ยฮะ

เพราะเขาตั้งใจจะมายิงโดยเฉพาะเลย
เพราะว่าเขาแบบระเนระนาดเกินไปอะ

คำถามใส่หนุ่มโสด และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้าน
อีกหนึ่งคน คุณเพลงขวัญครับคุณจะเริ่มถามคำถามใครก่อน

คุณปอ คือคุณปอฮะหนึ่งอย่างที่คุณเพลงขวัญไม่ชอบก็คือรอยสัก
สองอย่างที่คุณเพลงขวัญไม่ชอบก็คือ ขนตรงหน้าอก
คุณปอขอดูขนตรงหน้าอก แผงอกของคุณว่าคุณมีขนตรงหน้าอกไหม

ง่ายๆเลย เพลงขวัญเฉลยมาว่าไม่ชอบผู้ชายที่มีขนหน้าอก ยังอ่า
โอเคเพราะฉะนั้นมีน้อยยังพอได้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเลยจะถือว่า perfect มาก

จะอายครับ คุณติ๊งฮะ

ใจด้วยนะครับ คุณได้ลูกแฝด

คุณจะศึกษาดูใจผู้หญิงคนนั้นอะนานแค่ไหนคะ?
ก่อนจีบประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่งอะครับ
ทำไมต้องหกเดือนถึงปีหนึ่งอะคะ
เพราะว่าคือเราเป็นคนที่ชอบคนง่ายครับ

ยาวยาวยาวยาวๆต้อง ยาวยาว ดังนั้น
กว่าจะบอกว่าเป็นแฟนกันเนี่ยหกเดือนถึงปีหนึ่ง
คุณเพลงขวัญเนี่ยเขาไม่ชอบคนที่จัดฟัน
เขาไม่ชอบคนที่ฟันเหลือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาต

ด้วยรอยยิ้มบวกผสมเช็คฟันหน่อย
มีการเช็คฟัน เอานับนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยยิ้มนะ

ยิ้มอีก
มัดใจฮะมัดใจยิ้มอีกฮะ ยังเห็น โอเค โอเค อ่าเป็นไงล่ะเล่น นะ

เรามีโอกาสได้คบกันแบบเนี้ย
หนูบอกให้คุณเลิกปาร์ตี้ได้ไหมคะ
ถ้าสมมติว่าคุณปาร์ตี้หนักมากอะไรแบบเนี้ย

ก็เคยปีก่อนเนี่ยครับ
ผมก็ปาร์ตี้ประมาณเดือนละยี่สิบกว่าวันครับ
เดือนละยี่สิบกว่าวัน
ที่เห็นสภาพร่างกายเป็นแบบนี้

ไอ้ที่ว่าเลือดจางเลือด เลือดจางเลือด

มาจากไตจะวายแล้ว

ถ้าเป็นปาร์ตี้แบบงานวันเกิดเพื่อนนี้ได้ไหมครับ

ผมก็อยากเลิกทั้งแฟนทั้งเพื่อนเหมือนกัน

หลังจากนี้คุณปาร์ตี้เดือนหนึ่งยี่สิบวัน

เธอเดี๋ยวเขาลดเหลือ
อาทิตย์ละวันสองวันได้ไหมค่อยๆลดอะ
เดี๋ยวแบบพอสักพักก็อาจจะเหลือเดือนละรอบสองรอบแล้ว

สมมติว่าเป็นอาทิตย์ละวันแบบนี้ได้ไหมคะ?

ได้ ได้ครับ อืม เดี๋ยวทันเดอร์กูถามจริง

สมัยตอนที่อยู่ศิลปากร

แปลว่ามีการต่อรองได้คุยกันรู้เรื่อง

พอใจนะ โอเค ค่ะ อ่า

คุณเพลงขวัญจะถามอะไรคุณฟอร์ดครับ

แล้วคุณจะไปซ้ำแล้วพาหนูไปอะ
จะไปประเทศอะไรคะ และเพราะเหตุใด เอ อ

เพราะว่าผมดูจากคุณเพลงขวัญนะครับ

จะมีความสวยความอ่อนช้อยมีออร่าในตัวเหมาะกับเขาดีครับ นะ

คุณเพลงขวัญเนี่ยเปรียบเสมือนรถ
จะเป็นรถยี่ห้ออะไร เพราะอะไรครับ

เป็นความสวยสปอร์ตเท่ดูดีแต่เรียบง่าย

ถ้าคุณจะขับจริง ๆ คุณจะเหยียบ
ความเร็วเท่าไหร่ดีฮะ ครับ

เอาล่ะคราวนี้มันมาถึงเวลาที่ผมเนี่ยนะครับครับ
เพื่อถามคำถามที่มันอาจจะเจาะลึกกว่านี้อีกนะฮะอีกหนึ่งคำถามถ้าเขามาหนึ่งคนเขาจะ
คนแล้วก็ยิงมันสอง คำถาม เลย พร้อมแล้วไปพบกับแขกเชิญพิเศษของเรานะครับสอง คำถามเลยเอ อ
คุณเอชุติมาและคุณฟรองก์สุภกิจ
วันนี้ต้องขอความช่วยเหลือคุณสองคน ครับ

แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคำถามพิเศษจากคุณสองคนเนี่ยนะ

ชัดเจนขึ้นว่าเพลงขวัญควรจะเลือกใคร

ถ้าสมมติว่าน้องเพลงขวัญเนี่ยได้เดทกับคุณครั้งแรก
คิดว่าจะพาไปเดทที่ไหน

มีให้ดูว่าจะเลือกแบบไหนสักสามอย่างให้น้องเพลงขวัญ
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเมนูอาหารลง
วันนี้คุณมาเดทกับผู้ชายหนึ่งคน
คุณอยากจะเดทกับใครก่อนคนแรก

คุณมาที่ร้านอะไรแบบไหนครับ
เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสแล้วกันครับ
เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส
เมนูที่คุณจะสั่งให้กับคุณเพลงขวัญคือ

ปาเกตตี้หนึ่งอย่าง
อะไรที่จะให้คุณเพลงขวัญกินอีกครับ

นี่เป็นอาหารที่บอกเลยนะครับคุณทันเดอร์

เมนูสามอย่างที่คุณมาเดทกันในวันนี้ต้องถามสาวโสดว่า
เมนูสามอย่างนี้ที่เขาออเดอร์มาให้คุณถูกใจไหมครับ

ขอเป็นพาสต้าละกันค่ะ พาสต้า
พาสต้าชอบมากที่สุดนะฮะ

ถ้าให้สิบคะแนนเต็มเนี่ยคุณให้กี่คะแนนวันนี้ที่ออเดอร์มาให้คุณ

เอาแล้วที่เหลือต้องทำงานหนักแล้วนะฮะจะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณตันเดอร์ครับ ครับผม

ปอค่ะ คุณปอครับเชิญทางนี้ฮะ
เดินเข้ามาในร้าน เฮ้ย ลืมล็อกรถลัมโบกินี่
โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วลงมานั่ง
คำแรกที่เราจะพูดกับเขาคือ

นี่คือร้านประเภทไหนครับร้านอะไร
เป็นฟิวชั่นบรรยาเน้นบรรยากาศดีๆครับ ฟิว

ห่วงจุ้ยดีห่วงจุ้ยดี มาก
เมนูที่คุณจะสั่งให้กับคุณเพลงขวัญ

ที่เอาอะไรให้หนูทานก็น่าจะอร่อยหมดนะคะ ใช่
งั้นเมนูแรกขอเป็นกุ้งเผาครับ

ที่ร้านนี้ประยุกต์นะฮะ
มีทั้งกุ้งเผาและโอมากาเสะในที่เดียวกัน

เป็นฟิวชั่นหรือคอนฟิลไม่รู้นะฮะ
สามอย่างแล้ว โอเค ส้มตำโอมากาเสะและก็กุ้งเผาครับ ชอบเมนูไหน อ่า

ชอบทั้ง สาม เมนูเลยค่ะ ทั้งสามเม
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ ให้สิบเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าชอบทั้งหมดเลย โอเค โอเค ขอบคุณมากครับคุณปอครับ เอาแล้วเขาได้สิบไปแล้วฮะ ตอนนี้
สายตาของคุณฟอร์ดกำลังบอกว่า

ในเมื่อมีสิบคะแนนไปแล้วครับ
คุณฟอร์ดก็มาเจอที่ร้านอาหารโดยการพายเรือผ่านแม่น้ำมา

พอขึ้นท่ามาเสร็จกำลังจะเดินเข้ามาหาเพลงขวัญ

ได้ทุกแบบเลยค่ะ แล้วแต่พี่หนูตามใจพี่ค่ะ

ส่งเบอร์เกอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูที่สองอะไรดีครับ
เบอร์เกอร์แล้วก็เป็นสปาเกตตี้แล้วกันครับ

เน้นอาหารฝรั่งนะครับ จะบ่งบอกตัวเองนะครับว่าเป็นลูกครึ่งนะฮะ อืม
ท้ายด้วยอาหารเหนือแล้วกันครับ

นี่คือ เมนูสามอย่างที่สุภาพบุรุษท่านนี้เลือกมาครับ อ่า

ชอบน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูค่ะ

ให้เก้าแล้วกันค่ะ เพราะว่าชอบกว่าสปาเกตตี้เมื่อกี้
โอเค เก้าคะแนนครับ ขอบคุณมากครับคุณฟอร์ดครับ

เหมือนตอนแบบประกวดนางงามเลยต้องมีคำถามอีกคำถามหนึ่ง นะฮะครับ
สมมุติว่าน้องเพลงขวัญพรุ่งนี้จะอยู่กับเราได้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ในโลกมนุษย์สมมุตินะคะสมมุติ จ้ะ
จะพาน้องเพลงขวัญไปที่ไหนและจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
โลกจะแตกแล้วอย่างเงี้ยเหรออ่า
คุณฟอร์ดครับ ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายที่คุณได้อยู่กับคุณเพลงขวัญ

แล้วโลกกำลังจะแตกแล้ว คุณจะพาเขาไปที่ไหน และ พูดอะไรกับเขา
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมคิดว่าผมคงจะพาไปร้านกาแฟครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีที่สุด

ก็อยากจะบอกว่าขอให้มีความสุขกับเครื่องดื่ม
อันนี้ที่เราทำให้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยความเต็มใจของเราครับผม

แล้วจะเป็นที่มาของคำว่าตายตาไม่หลับ
เพราะกินกาแฟตายัง

พรุ่งนี้โลกแตกแล้ววันนี้คุณจะพาเขาไปไหน

เพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆวาระสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีเขาอยู่ในที่ที่สบายใจที่สุดก็คือบ้านนั่นเองครับ

คุณปอครับ วันสุดท้ายเลยของโลกโลกจะแตกแล้ว คุณจะพาเขาไปไหน และพูดอะไรกับเขา
ไปร้านแรกที่เราไปกินข้าวด้วยกันครับ เพราะเราจะได้ระลึกถึงประสบ
การหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันตั้งแต่แรก และอยากจะบอกว่าขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เราได้มาเจอกันครับ
อยู่ดีก็ไนท์ขึ้นมาเฉยเลย
อยากให้โลกจะแตกทุกวันจริง ๆ เลย
ดีหมดเลย โรแมนติกไงโรแมนติก

สาวโสดของเราได้ฟังคำตอบของหนุ่มโสดทั้งสามแล้ว
พวกคุณกับเพื่อนปรึกษากันไปนะครับ

คนนี่มา ยืนยันกันแล้วนะ ฮะว่า ใช้จริง โอเค เลย ครับ ผม
มาตั้ง คำถามก็สนุกด้วยนะครับ ครับ
แล้วก็เอาของดีๆมาฝาก กันด้วยครับผม
ปรึกษากันแล้วนะหวังไว้ว่ามันอยู่ในใจคุณแล้ว

เหมือนกับว่าเราอะเป็นคนที่เรียนเยอะแล้วก็ทำงานด้วย
บางทีอะเราแบบจะกลับดึกหน่อยนึง

ให้เวลาและบริหารเวลาที่จะได้เจอกัน

พวกคุณสองคนจะได้รู้จักแล้วครับว่าตัวตนจริง
ของคุณเพลงขวัญเป็นอย่างไร รอบดวงสมพงษ์รอบนี้
อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด อาจารย์ติ๊กครับ ครับ
เราต้องมาอธิบายให้หนุ่มๆเขารู้ว่า

และแปลว่าอะไรยังไงกันบ้าง
คุณเกิดวันอะไรครับ วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์หมายเลขหกถ้าใครเกิดวันเสาร์
ณีนี้นะ ตัดทิ้งไม่ได้เลย

เขาเหมาะกับผู้ชายที่มียศมีตำแหน่ง

สามสิบเอ็ดค่ะ เขาเป็นคนปรับสภาพได้นะ

ดูมือซ้ายหน่อยครับ อ่านในเส้นใจก่อนเลยเขา
คนจิตใจดี สมองอยู่เนินพระเขาเชื่อมั่นตัวเอง คู่เยอะเนี่ยแฟน ครับ

คุณอยากดูใครครับ ปอค่ะ ปอ เกิดวันอะไรครับ วันศุกร์เหมือนกันเลย ไอ้นี่วันศุกร์ ดีมาก ครับ วันศุกร์ครับ คุกเข้ากันไหมศุกร์กับศุกร์

ดูแล take care ดีมาก เราอาจจะสุขนะ เหมือนจะคุยก่อนนะ

เขาเหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์
คอยสอนคอยเตือนคอยคอยแนะนำ

อยู่กับเขาเนี่ยตอมตมเรื่องความรัก

สองศูนย์จันลูชอบหาอาหารกินอร่อย
ความหมายสัญญาเนี่ยทำร้านอาหารดี

เปิดร้านอาหารดีเพราะคุณจะชอบกินของอร่อย

อยู่คบกันแบบเพื่อนจะดี

สาวโสด

ว่ามีคนเดียวที่ดวงสมพงษ์ที่สุด
หลังจากนี้ไปคุณจะต้องตัดสินใจแล้ว

แล้วจูงหนึ่งคนลงมาหาผม

ว

มันเดินออกมาปุ๊บปอต้องเป็นของฉัน

เออต้องเป็นของหนูเท่านั้น
ครับ นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ

ขอบคุณเพื่อนซีทั้งสองคนนะครับคุณนุ้ย และ จ้า

ก็แล้วแต่ที่อยากจะ ดวงสมพงษ์แบบนี้ เอามือเข้าไปนี่
หรือมาตามหาคู่เราจะจัดให้นะครับ
แล้วมาดูซิว่าคุณจะเลือกคู่ในรายการของเรา

บอกเลยว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้น
ในวันเสาร์หน้านะครับห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ลากันไปก่อนนะ
สวัสดีครับ ชอบ
ชอบตรงตรงครึ่งหน้าข้างบนนะคะ เพราะว่าใส่แมสข้างล่าง อืมอ่า ถูก ก็เลย
ไม่เห็นหน้าทั้งหมดเลย อ๋อแล้วแล้วตอนถอดแมสอะชอบไหม อืม ชอบตอนยิ้ม เราเราชอบคนแบบยิ้มยิ้มกว้างๆ

ชอบคนยิ้ม น่ารัก ก็คือเหมือนเราเจอกันที่กองละครแต่ก็ไม่รู้ไม่ได้คุยกันถูกป่ะแล้ว ก็เหมือนดวงมาชอบ ใช่ค่ะ
เจอที่นี่อีกใช่ไหม แน่นอน ไม่แน่นะ แล้วเราอาหารที่เลือกเนี่ยชอบชอบแนวอาหาร จริงๆชอบ ที่บนโต๊ะเลยเหรอก็ชอบกินแบบนั้นแนวนั้น เหมือนกัน อุ๊ย มันดวงสมพงษ์เปล่าเนี่ย โอ๊ ย ชอบทุกอย่างเลย ชอบ จริงๆ จริง ๆ จริงเหรอ ชอบกินอาหารแนวเดียวกันด้วยเหรอเนี่ย อุ๊ย อเม ซ ตายแล้วฉัน ใช่ เผ็ด ยำ ก็กินด้วยกันก็ดีจะได้กินด้วยกันได้เลยแบบสั่งแบบเยอะๆหน่อยแล้วก็แบ่งกันอีก อุ๊ย งั้นต้องกินข้าวด้วยกันแล้ว